ถือเลิกงามยามดีทำบุญประจำเดือนกันยายน มีการตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าให้กับพระภิกษุสงฆ์เก้ารูปค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อเสริมความก้าวหน้าแล้วก็เสริมสิริมงคลให้มันปังปังยิ่งขึ้นไป
ซึ่งหลังจากที่ทำบุญเสร็จเนี่ยก็ได้มีการเลี้ยงโรงทานให้กับพี่น้องที่มาร่วมบุญด้วยค่ะคุณผู้ชมน่ารักมาก
มาทำไมต้องการอะไรจะสื่ออะไรหรือเปล่า
จะมาร่วมบุญกับพี่น้องที่มาร่วมงาน
งูนี่เขาตีเป็นเลขอะไรคุณแจ๊กกะลีน

เหรอ ห้าหก ห้าหกนะ

ไม่คือแบบว่าเดี๋ยวงูเลื้อยลงมาก็หกตกเขมรไง
อ๋ออันนี้ของพี่แจ๊คนะคะ

ยังไม่หมดคุณผู้ชมตัวเลขเนี่ยยังมีเพราะว่าเราเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยตั้งใจรอคอยอยู่แล้ว
เราก็เลยจัดให้เลยค่ะคุณผู้ชมดูดีนะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าเลขที่จุดทูปคือเลขอะไร
มาแบบเก๋แหวกแนวไม่เหมือนใครไม่เหมือนกับข่าวที่เชอรี่เล่ามานี้เลยศูนย์แปดเก้า ค่ะ
เอาเป็นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าเราขยันทำมาหากินนะแล้วก็จะเสริมความปังให้กับชีวิตตัวเองสักนิดสักหน่อย

ก็บอกตัวเองในทุกงวดเลยค่ะ